ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยยืนยันว่าตลาดหุ้นไทยในช่วง หนึ่งถึงสอง วันที่ผ่านมาไม่มีความผิดปกติ
ซึ่งรองนายกรัฐมนตรีระบุว่าให้นักลงทุนติดตามข้อมูลจากรัฐบาลเท่านั้น
ภาวะตลาดหุ้นไทยตลอดทั้งวันมีความผันผวนอย่างหนัก
ดัชนียังคงปรับตัวลงต่อจากเมื่อวานนี้ ปิดตลาดช่วงเที่ยงลดลง ยี่สิบเก้าจุดแปดสาม จุด แต่เมื่อดัชนีปรับลงไปมากในช่วงบ่ายก็มีแรงซื้อดีดตัวกลับ
ช่วงเย็นปิดตลาดที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสองจุดแปดสอง จุด
ปรับตัวเพิ่มขึ้น หกจุดหกสี่ จุด
มูลค่าการซื้อขายกว่า หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ ล้านบาท
นายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรี เตือนนักลงทุนในตลาดช่วงนี้
ให้ฟังข้อมูลจากภาครัฐเพียงอย่างเดียว
และให้มั่นใจเศรษฐกิจของประเทศ
เพราะสถานการณ์ต่างกำลังดีขึ้นตามลำดับ
ไม่อยากเห็นการทำลายขวัญและกำลังใจกันเอง
ส่วนการผันผวนของค่าเงินบาท
ธนาคารแห่งประเทศไทยและกระทรวงการคลัง
จะดูแลร่วมกันเป็นอย่างดี

เกษรามัญชุศรีกรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหรือ
กลทยอมรับว่าตลาดหุ้นไทยในขณะนี้
ยังมีความผันผวนค่อนข้างมาก
โดยเฉพาะวานนี้ปริมาณการซื้อขายปรับตัวเพิ่มขึ้นสูงถึงกว่า หนึ่งแสนล้านบาท
ถือว่าเป็นปริมาณการซื้อขายที่สูงที่สุดตั้งแต่ก่อตั้งตลาดหลักทรัพย์มา
และราคาหุ้นเปลี่ยนแปลงค่อนข้างมาก แต่จากการตรวจสอบก็ยังไม่พบความผิดปกติ
ในภาวะที่ตลาดมีความผันผวนมาก อยากให้นักลงทุน โดยเฉพาะนักลงทุนรายย่อย
ควรวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆที่เป็นข้อมูลจริงมีความรอบคอบ
ใช้สติในการดูแลพอร์ตของตัวเอง เพราะปัจจัยพื้นฐานยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
โดยเฉพาะการขยายตัวทางเศรษฐกิจไทยในระยะยาวที่มีแนวโน้มดีขึ้น